ช่วงนี้โต๊ะของเราหายไปแล้วนะครับโดนยึดไปแล้วมายืนอยู่ตรงนี้ยืนทำไมยืนรอ
ยืนรอนี่เลยนะครับธิดาดอนเจดีตอนนี้เนี่ยมาอยู่กับเรา

อืมหมดอารมณ์เลย
นี่ยืนรอจะเป็นตะคิวแล้วนะครับเดี๋ยวเรียกทั้งสามท่านมาเลยดีกว่านะครับ
นั่นก็คือธิดาดอนเจดีที่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการประกวดที่สร้างสีสันแล้วก็ไฮไลท์ของงาน
ในการจัดงานอนุสรดอนเจดีที่จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี
โดยมีนายบุญชูจันสุวรรณเป็นนายกอบจนะครับ
รอกันอยู่แล้วใช่ไหมผมเองก็รอเหมือนกันรอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วก็มากันแล้วนะครับสาวงามทั้งสามท่านบอกเลยนะยังไม่ได้หลับได้นอน
โอ้โหพอประกวดเสร็จปุ๊บนี่ตรงมาถึงที่ไทยรัฐทีวีของเราเลยนะครับ
รออยู่แล้วเพราะฉะนั้นเชิญเข้ามาเลยนะครับทั้งสามท่าน
เลยครับ สวัสดีครบ ปรบมือต้อนรับ นะคะทั้งสามั ท่านค่ะ สวัสดีค่ะต้อง
ร้องเพลงไหมคะ
โฉมงามอลามแท้แลตะลึง
นอกหน้าไปนิดนึงนะคะคุณชนะ เอาล่ะพูดคุยกับน้องเขาหน่อย

คือธิดาดอนเจดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งสามท่านก็คือครับ
ธิดาดอนเจดีแล้วก็รองอันดับหนึ่งรองอันดับสองมาในชุดตะเบงมารคุณผู้ชม
เรียกว่าเป็นชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของเวทีนี้เลยนะคะ
แล้วก่อนอื่นนะคะให้น้องทั้งสามท่านแนะนำตัวก่อน
ใครได้ตำแหน่งอะไรมาบ้าง

สวัสดีค่ะ ปณิสาสุทธิสว่างค่ะ
น้องอีตำแหน่งธิดาดอนเจดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

สวัสดีค่ะ โชนภาแก้วจรูนนะ
ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ

รับรางวัลนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะให้รางวัลไปด้วยเป็นบ้านพร้อมหนี้สินนะฮะ
ไม่เอาแล้วค่ะตำแหน่งสละสิทธิ์ค่ะ
เอาล่ะพูดคุยกับน้องเขาหน่อยเรื่องของการประกวดนะครับ
การประกวดเวทีนี้เนี่ยมันแตกต่างจากการประกวดจากเวทีอื่นยังไงบ้างฮะ

ได้ค่ะ ก็เวทีนะคะเป็นเวทีของจังหวัดสุพรรณ

ด้วยการใส่ชุดตะเบงมาร
เพราะว่าเป็นการผู้หญิงสมัยก่อนนะคะจะออกรบด้วยการใส่ชุดนี้
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเวทีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนเวทีไหน

ตอนนี้ทั้งสามสาวเรียกว่าชีวิตเปลี่ยนแล้วล่ะ

วันนี้เนี่ยทุกคนมีตำแหน่งหมดแล้ว
หลังจากนี้วางแผนยังไงต่อไป
มีเป้าหมายยังไงคะทั้งสามคนเลย

ตอนนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
โดยการเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์
แล้วก็เป็นสื่อกลางในการสื่อสารของคนสุพรรณ

จากนี้ก็ยังตั้งใจเรียนค่ะ

โอ้โหตัวสูงมาก

ใช่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ
ก็ยังจะคงขอเดินสายประกวดแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบหนูชอบ
แล้วก็เวลาทำแล้วมันมีความสุขอะค่ะ
พี่ก็ชอบครับเห็นน้องมีความสุขพี่ก็ดีใจด้วยนะฮะ

ก็ของอีฟนะคะตอนนี้อีฟก็เรียนเกี่ยวกับด้านละครเวทีอยู่
ค่ะใช่แล้วก็ตอนนี้อิ๊บก็คิดว่าจะแบบทำละครเวที
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับละครเวทีแบบนี้ค่ะต่อไป คือจ
จริงแล้วในงานนี้เนี่ยก็มีการจัดการแสดงแสงสี เสียง ด้วยถูกไหมคะ ใช่ ค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ถ้าสมมุติว่าต่อไปอย่างนี้
ได้มาเป็นมีส่วนร่วมในเกี่ยวกับการแสดงแสงสีเสียงเนี่ย
ก็พร้อมเต็มที่เพราะอิ๊บก็เรียนด้านนี้มาโดยตรงอยู่แล้ว
เวทีนี้ก็เหมือนเป็นใบเบิกทางใบหนึ่งแหละที่จะทำให้
น้องสาวงามที่มีความสามารถเข้าสู่วงการบันเทิงได้ด้วย

เราได้เห็นสาวเป็นตัวแทนของเวทีธิดาดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วให้เขา

นอกจากนี้ยังมีการให้อาหารนะคะ ฉลามโดยที่ให้อาหารด้วยมือเปล่าด้วยค่ะ

ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะ
มีบ่อจราเข้นะคะที่ปรับปรุงอยู่โดยที่ผนังของบ่อจราเข้นะคะ
จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณด้วยค่ะ

เอาล่ะเอาล่ะน้องหมูแฮมมั่ง ชวนไปเที่ยวไหนดีฮะ ค่ะ ก็

ก็เป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบน่าสนใจ
มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
ให้แบบเชิญชวนทุกคนนะคะ

อยากจะไปซะตอนนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวอย่า
ที่ อีกหนึ่ง ที่ใช่ ไหมคะ ที่ เยอะ ใช่ ค่ะ อีฟนะคะก็แนะนำเป็นที่นี้เลยค่ะก็ตลาด อ๋อยัง มีอีกเหรอ อ่าอ่า อ่า
ตลาดร้อยปีค่ะ ที่ สามชุกนะคะ ใช่ก็คือตลาดร้อยปีเนี่ยจะมีของขายแบบพวกเครื่องจั ครับ โอ้โ ฮอ๋อ
สารของกินมากมายที่เราแบบไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ อย่างแบบข้าว

ประกวดสาวงามแบบนี้ก็คือเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองเดี๋ยวถามถึงบรรยากาศตอนประกวดหน่อยได้ไหม เราตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคำ ค่ะ
กรรมการเขาดูจากอะไร
เราคิดว่าทำไมเราถึงได้ตำแหน่งนี้มา
กรรมการนะคะก็จะดูจากบุคลิกภาพ
การแต่งกายรอยยิ้มนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการตอบคำถามของเรา

อย่างน้องอีฟเนี่ยกรรมการถามอะไรไป

ประกวดเวทีนี้ได้อะไร

เราไม่สามารถที่จะใส่ชุดตะเบงมานเดินไปข้างนอก ได้ ใช่ ตามท้องถนน ได้

ก็คืออีฟก็ตอบไปว่า
ขอขอบคุณเวทีนี้เลยที่ทำให้อิฟได้มีโอกาส

แล้วก็อีฟก็สามารถไปบอกรุ่นลูกรุ่นหลานอีฟได้ว่า
เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตหนูได้ใส่ชุดนี้นะ
อะไรอย่างนี้เพื่อแบบคือแบบมันเป็นความภูมิใจของหนูเลยค่ะ
เอาล่ะแล้วน้องหมูแฮมล่ะฮะได้ตอบคำถามอะไรกรรมการฮะ
กรรมการก็ได้ถามว่าถ้ามีคนมาบอกว่าเราไม่สวยไม่เหมาะที่จะได้รับตำแหน่ง
เฮ้ยไม่มีมั้งใครจะไปพูดอย่างนั้น เอาเหรอเอา เราจะ

ค่ะคุณชนะออกนอกหน้ามากวันนี้

ค่ะ เราจะบอกเขาว่ายังไงอะไร ประมาณนี้อืม
มันไม่จำเป็นว่าเราต้องสวยแค่หน้าตา
แค่หนูแบบมีจิตใจที่ดีแบบทำตัวดีอะไรแบบนี้

สำหรับอีนนะคะคำถามที่ได้รับนั่นก็คือ
อะไรเป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตของน้องยีนนะคะ
ณจุดนั้นอีนต้องบอกก่อนเลยว่า

ใช่ค่ะตื่นเต้นมากแล้วก็เลยตอบออกไปว่า
สิ่งที่ท้าทายคือการที่ได้มาประกวดเวทีแห่งนี้
แล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักได้กล้าแสดงออกมากขึ้น

เป็นเวทีที่เต็มที่ด้วยความสามารถจริงนะ

ถึงน้องสาวงามที่สนใจอยากจะมาประกวดเวทีนี้ไหม
ว่าเวทีนี้เรามีความโดดเด่นยังไงบ้าง
ค่ะเวทีนี้นะคะนอกจากจะได้แต่งกายที่เป็นตะเบงมาร
โดยการเป็นเอกลักษณ์ของชาวสุพรรณนะคะ
ยังได้สืบสารและเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ของดอนเจดีด้วยค่ะ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยทั้งสามท่านไม่ได้เป็นคนสุพรรณ
ก็คือเป็นสาวงามที่คิดว่าตัวเองมีความพร้อมจากทั่วประเทศไทย
ก็สามารถมาประกวดบนเวทีนี้ได้เหมือนกัน

แล้วก็เป็นตัวแทนที่จะไปประชาสัมพันธ์
เรื่องของการท่องเที่ยวความสวยงามของจังหวัดสุพรรณบุรีได้ด้วย

ตอนนี้หลายคนก็เรียกได้ว่า
ทั้งทำหน้าที่ของธิดาดอนเจดีด้วย
แล้วก็ตำแหน่งรองทั้งหลายแหล่เลยนี่นะคะ

เรื่องเรียนแล้วก็มีผลงานอื่นไหมคะ
ใครมีผลงานอะไรอยากจะฝากด้วยไหมคะ

ก็ฝากนะคะติดตามเวทีต่อไปของน้องอีนด้วยนะคะ

วิธีต่อไปก็ติดตามกันได้จะเป็นที่ไหนยังบอกไม่ได้นะ

อยากให้ติดตามเวทีต่อไปเหมือนกัน อืม

คุณผู้ชมไลน์มาเพียบเลยนะบอกว่าอยากรู้ว่า

ก็มีแค่ผลงานที่ผ่านมาค่ะ
ผลงานที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องรากนคราค่ะ ทางช่องสาม
แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีละครเรื่องต่อไปอีกนะคะ ก็รอชมกันนะคะ อ้าว
ตามกันได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้หลับได้นอนกันเลยเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนกันด้วย ครับผม
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขอขอบคุณทุกข้อความไลน์วันนี้ส่งมาเยอะจริงน้องนิวนาว
บอกว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ต่างมีจังหวัดเลยก็มีเชียงใหม่ก็มีภาคใต้ก็มี
ส่งกันเข้ามาแล้วเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้ไปเที่ยวกันทั่วประเทศเลยนะคะ
แล้วก็มีบอกว่าน้องสาวงามทั้งสามคนสวยมาก

บางคนไลน์มาแซวบอกคุณชนะยิ้มแก้มยุ่ยเลยฮะ
แก้มยุ้ยแก้มยุ้ยยุ้ยนะมันเนื้อเปื่อย

นี่คุณดูงงนะคุณชนะนะ
ความสวยคุณของคุณข้างทำให้คุณแปรปรวนขนาดนี้

ไปถึงทั้งสามท่านที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ
เจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมแบบนี้

ช่วงนี้หมดเวลาของเราทั้งสามคน
แล้วก็อีกทั้งสามคนนี้ที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ